สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ไฮไลท์ของข่าวจะเป็นช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น จะเป็นช่วงที่สบค จะแถลงเรื่องสำคัญ
คือมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิด ก็คงจะเป็นเรื่องสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศ
ควรจะรับรู้ เพราะว่ากศธชเขาได้ประสานมาถึง
ผู้บริหารโทรทัศน์แต่ละช่องประสานมาถึงสมาคม
ทีวีดิจิตอลด้วยว่าให้ทุกช่องช่วยกันถ่ายทอดสด
การแถลงมาตรการที่ว่านั้น แต่ที่ว่าจะคาดเดาได้ก็คือว่า
คงเป็นมาตรการเข้มซึ่งสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ย
เขาก็ไปเจาะรายละเอียดแล้วเขาก็เอามาพาดหัวดักหน้า
ไว้แล้ว นี่ชงล็อกสิบแปดจังหวัดสธกระทรวงสาธารณสุขจัดโซน
แดงกับเข้ม มีหัวข่าวหนึ่งบอกว่าชงสบคเคาะ ห้ามดริ้ง
คือห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผับกับบาร์ ปิดยาว

สามทุ่มอันนี้คร่าวนะของจริงเนี่ย
ต้องรอสี่โมงเย็น คำถามก็คือทำไมต้องมีมาตรการเข้มขนาดนี้
เพราะการแพร่ระบาดรอบนี้ มันมาเร็วมาแรงกว่ารอบก่อนก่อน
ที่เราเคยเจอกันมา ถ้าลองดูข้อมูลเปรียบเทียบเนี่ย
จะทำตัวเลขให้เห็นในจอ ว่าจากการระบอบระบาดในสามรอบ
ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย การระบาดมันเป็นยังไง
การระบาดรอบแรกก่อน การระบาดรอบแรกเนี่ย
คงจำกันได้ว่าเริ่มเมื่อเดือนมกรา ปีที่แล้ว
จนกระทั่งถึงเดือนธันวา มกราถึงธันวาเนี่ย
เกือบหนึ่งปีเลยนะครับ เจอผู้ป่วย สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด ราย
พอมาถึงรอบสองท่านดูตัวเลขตรงกลาง
การระบาดรอบสองที่เริ่มต้นที่สมุทรสาครเริ่มต้นจากแรงงานพม่า
เริ่มต้นจากพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดกุ้งมหาชัย
จาก สิบห้า ธันวา หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนา หกสี่
อันนี้ก็สามเดือนครึ่ง เจอผู้ป่วย สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ราย
แล้วทีนี้ท่านลองดูตัวเลขการระบาดรอบล่าสุด
ที่เริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษาถึงสิบห้าเมษา
ที่ต้นต่อมาจากผับทองหล่อ
ตอนนี้เจอผู้ป่วยแล้วเนี่ยตัวเลขในจอเจ็ดพันกับเจ็ดสิบสี่ราย
แต่ว่าบวกวันนี้เข้าไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง รายด้วย
ก็จะเป็นตัวเลข แปดพันหกร้อยห้าสิบหก ราย

ที่เริ่มต้นจากแรงงานพม่าสมุทรสาคร
แล้วรามมาถึงพ่อค้าแม่ค้า
แล้วมาถึงไปเปรียบเทียบกับ การระบาดรอบใหม่ที่เริ่มจากผับทองหล่อ
จึงแก้ปัญหาได้ไม่เหมือนกัน
ทั้งทั้งที่สองจุดนี้เริ่มต้นด้วยการติดเชื้อหลักพันเหมือนกันนะ
ผมไปเจอมีคนแชร์ข้อมูลเปรียบเทียบ
ที่เป็นต้นเหตุซึ่งน่าสนใจมากครับ
ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้ท่านได้เห็น
คือเขาเขาบอกว่า
ไอ้การระบาดที่เริ่มต้นจากจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
มันจบได้ไวเพราะอะไร
จบได้ไวเพราะกลุ่มคนไทยที่ติดส่วนใหญ่เป็นคนทำงาน

เขาก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดี
เขายอมแยกตัวเขายอมเข้าตรวจ
เขาไม่เร่ร่อนไปไหนกลุ่มแรงงาน
แรงงานต่างด้าวเนี่ยถึงจะเป็นคนต่างด้าว ฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ทุกคนเขาพร้อมจะรับมือตามคำสั่งทุกอย่างของรัฐบาล จะให้กักตัวอยู่เฉพาะในเต็นท์คนงานเขาก็ยอม
จะให้ไปรวมตัวกันที่เตียงสนามที่
ไหนเอาเขาก็ไป จะให้ไปรอคิวตรวจตรงจุดไหน ใช้เวลานานแค่ไหนเขาก็ไปเข้าคิวเขาไม่มีปัญหาเลยครับ นั่งรอกันเป็นระเบียบเรียบร้อย
จำได้ไหมครับหลายคนเนี่ย เขาออกคลิปขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณรัฐบาลด้วยซ้ำไป
ทั้งที่เขาเป็นคนต่างชาติ ทีนี้พอมาเปรียบเทียบกับการระบาดรอบ
สาม รอบสามที่ต้นต่อมาจากผับ ทองหล่อ
คราวนี้เนี่ยคนที่เจอส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่น
นักศึกษาเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นคนค่อนข้างมีฐานะว่าอย่างนั้น
เถอะ เพราะมันระบาดมาจากในบาร์ในผับ
ในลาวส์ คนไม่มีฐานะไปเที่ยวพวกนี้ไม่ได้ สิ่งที่เราเจอก็คือว่า เราเห็นความโกลา
หล เห็นแต่ความเอาใจขาดวินัยอย่างย่ำแย่ที่สุด
พอรู้ตัวเองว่าเป็นผู้เสี่ยงยอมลบรูปเพราะกลัวว่าถ้าคนรู้เข้าเดี๋ยวจะไม่มีงานทำ
รู้ว่าตัวเองเสี่ยงก็ยังออกตระเวนไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่ ไม่ยอมกลับตัวตามระเบียบ
เห็นไหมฮะที่ไลน์ที่ไปนครศรีธรรมราชเนี่ยรู้ทั้งรู้ ว่าตัวเองติดเชื้อก็ยังนั่งเครื่องบินเอาเชื้อไปแพร่คนอื่น
แล้วก็ยังมีประเด็นที่เห็นว่า พอไปเจอแล้วเนี่ย ไปด่าหมอด่าพยาบาล
ไปด่าการให้บริการของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าแต่ละคนต้องการสิทธิพิเศษ

ต้องการความสะดวกสบาย

บางคนไม่พอใจคิวรอหรือระเบียบการรอหรือน้ำยาตรวจหมด

หรือไม่ก็ขับรถร่อนไปร่อนมาหาที่ตรวจให้ได้อย่างใจ

ทำไมมันถึงระบาดแพร่รุนแรงในรอบนี้
อันนี้ไม่ใช่การซ้ำเติมนะครับ
แต่อยากแชร์ข้อมูลให้เห็นว่า
ระเบียบวินัยการให้ความร่วมมือกับหมอสำคัญที่สุดในช่วงเวลาอย่างนี้
ทัศนคติในการให้ความร่วมมือสำคัญที่สุด
คือความรับผิดชอบสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้
จึงนำมาสู่การแพร่กระจายอย่างที่เป็นและเห็นอยู่

เป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นคนที่เรียกว่าไม่มีสถานะทางสังคม

แต่เขาให้ความร่วมมือดีกว่าเยอะ

สุดท้ายก็จะนำมาสู่ความเดือดร้อนกันทั่วทั้งประเทศ
แล้วกระทบต่อเศรษฐกิจต่อธุรกิจยับเยินไปหมด
แล้วจะกู้จะแก้กันยังไงได้

วันที่สิบเก้าเมษานี้เขาจะประชุมทางไกลกันครับ
ประธานหอการค้าก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุล
ส่วนเรื่องการตกงานการว่างงานเนี่ยหนีไม่พ้นหรอกครับ
เพราะว่าตัวเลขมันมาแล้วค้าปลีกภาคบริการเขาลดจ้างคนแล้ว
ร้านอาหารทั้งหลายที่เขาขายได้น้อยลง
เขาก็ต้องลดคนงานน้อยลง
ที่เขาจำเป็นต้องปิดตัวลงเขาก็ต้องเลิกจ้างเอาไว้ก่อน
เปิดได้เมื่อไหร่ค่อยมาว่ากัน แล้วอย่างนี้แล้วจะทำยังไง
สมาสภานายจ้าง ของคุณพนิษฐ์ ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้
ก็เตรียมการจะรับมือกับกับเรื่องเหล่านี้
สภาพดำดิ่งทางเศรษฐกิจมันจะลงไปอีกแค่ไหนไม่รู้
ฉะนั้นคำถามที่เราต้องถามตัวเองก็คือว่า
เราเตรียมตัว เราปรับตัวเรื่องการใช้จ่ายให้สอดคล้องรองรับกับเงินและรายได้ที่มีอยู่แล้วหรือยัง
มีคนก็พูดเล่นเล่นว่าคราวนี้เผาจริง
เขาบอกนี่คือยาขนานเอกที่ป้องกันโควิดได้ดีที่สุด
อันนี้คืออะไรครับยาขนานเอกเอาท่านดูในจอ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ก็ใช่นะฮะ Stay Home นะฮะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
แต่ก็ยังจัดรายการให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกวันนะคะ